ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ค่าตำรวจผมก็ ขับรถหนีนะครับเสียไม่มีตังค์เสียค่าปรับพอผมมาชนผม ตำรวจก็ยังไล่ตามผมก็ ไม่รู้จะทำไงผมก็คิดอะไรไม่ออก เสียกับเรื่องแฟนเรื่องอะไรด้วยผมก็ขับรถหนีมาเลยครับ เจ้าของเขาปล่อยรถให้ออกมาได้ไง เขาไม่รู้หรอ ก็ทุกวันผมตาม
ผมขับรถก็ไม่เป็นไรครับ แต่พอมาเที่ยวนี้ผมมาซีเรียสเรื่องแฟนผม

ผู้หญิงทำให้ผู้ชายต้อง เครียด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คลิปวิดีโอมีออกมาเยอะมากเลยนะคะ

ขึ้นแล้วจริงแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
พื้นที่ที่ตำรวจดูแลอยู่นะคะตั้งแต่พญาไทมามักกะสัน
แล้วต่อจบที่ทองหล่อค่ะคนเห็นเหตุการณ์และเสียหายเนี่ยจำนวนมากนะคะ
คันแรกเนี่ยถ้าเอาตามข่าวเลยก็มอเตอร์ไซค์ตำรวจพญาไทนั่นแหละ
เพราะว่าเขาบกให้จอดเนื่องจากว่าดันขับเข้ามา
เลนส์ของรถประจำทางซึ่งรถปกติเข้าไม่ได้นะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราตามเนี่ยไม่รู้จะตามใครก่อนเลยนะคะ
แต่สามท่านที่ได้มานี่คือลูกต่อเนื่องเลยนะคะ
คือตามมาตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็โดนเข้าตรงปลายทางด้วย
ท่านแรกค่ะผบหมู่ป้องกันปราบปรามสนมักกะสันนะคะดาบตำรวจชัยวัฒน์เม่งวิสัย
อีกหนึ่งท่านพี่วินจักรยานยนต์ผู้อยู่ในเหตุการณ์อันนี้อยู่หน้าคามิเลียน
เห็นตั้งแต่ลงสะพานมาเลยนะคะขึ้นจากถนนเพชรบุรีลงสะพานมา
เห็นแล้ววิ่งล้นมาทางเลนขวาฝ่ามาได้อย่างไรนะคะ
พี่สุพรรณรัตนภัยอีกคนนึงไปเจอเข้าเต็มเต็มค่ะ
ซี่สีฟ้าเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะของพี่เขาค่ะ
บอกว่าผมเห็นข้างหลังผมแล้วแหละไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ไม่รู้จะทำยังไงกับทั้งตัวเองและกับทั้งรถด้วยนะคะ
เป็นพี่แท็กซี่ค่ะอยู่ในซอยเอกมัยที่โดนชนนะคะ
พี่เจียมพันเพชรสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ
ถูกไหม ถูกไหม สีฟ้าคันเมื่อกี้ที่เราเห็น ถูกต้องครับผม
ถูกต้องครับผม เราอยู่ซอยไหน อยู่ซอยเอกมัยครับผม
ปลายทางแล้วคือโดนกันมาเต็มเต็มเดี๋ยวมาให้พี่เจียมเล่า
ไม่ใช่ไม่ห่วงนะคะห่วงทุกคันเลยนะคะ พี่เจียมมาถึง ถึงทีมงานเราครับผม
โอ้โหบ่นอุบค่ะคุณผู้ชมผมเห็นแล้วผมโดนแน่ผมเห็นแล้วผมโดนแน่
แต่ที่โดนก่อนเลยเนี่ยจริงแล้วต้องเป็นสอนอพญาไทย
เริ่มในพื้นที่พญาไทยใช่ไหมคะดาบ
ใช่ครับเริ่มเริ่มต้นจากพญาไทนะครับแล้วก็มีพี่จราจรของพญาไท
คนหนึ่งก็ขับตามคันนี้มาเรื่อยนะครับแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดครับ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอ่านข่าวของไทยรัฐเนี่ยนะคะละเอียดยิบเลยนะคะ
คือเริ่มมาตั้งแต่คือเข้ามาเลนรถประจำทาง ตำรวจพญาไทนั่นแหละ ใช่ครับ
โบกให้จอดไม่จอด อ่า ไม่จอดครับใช่ครับ
ไม่จอดแล้วก็อาจจะเรียกกันภาษาง่ายคือฝ่ามาด้วย นะคะ ฝ่ามาด้วย ใช่ครับ

ทีนี้ส่งต่อค่ะส่งต่อพื้นที่พญาไทยต่อมักกะสัน
คือเราจะไม่เล่าแบบละเอียดมากนะคุณผู้ชมเพราะมันแทบจะทุกเมตรเลยนะคะที่เกิดเหตุการณ์
เอางี้ค่ะมาถึงดาบชัยวัฒน์เนี่ยเข้าสู่พื้นที่มักกะสันเนี่ย

ผมได้รับแจ้งจากทางวิทยุนะครับว่ามีรถหกล้อเนี่ยหนีการสกัดจับมา
ให้สายตรวจที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาช่วยสกัดจับด้วย นะครับอืม
ตอนนั้นก็อยู่ใกล้บริเวณก็ลงไปพอลงไปจาก ที่พักสายตรวจ
ก็เห็นพอดีว่ารถคันนี้มาแล้ว อ่าครับแล้วก็มีบัดดี้ผมอีกคนนึง อืม
ซึ่งเขาไม่ได้มาวันนี้นะครับก็ไป เหมือนกับไปสั่งให้เขาหยุด
แล้วก็พี่จราจรพญาไทที่ตามมาก็บอกเอ้ยตะโกนว่าหยุดหยุดหยุด เท่านั้นนะครับ อ่า
ก็ปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งชนดะมาเลย
คือถ้าเอาในพื้นที่มักกะสันเอาตรงหลังจากที่ดาบชัยวัฒน์กับบัดดี้ของดาบเนี่ยนะ
ได้รับแจ้งแล้วเห็นแล้วคือตอนรับแจ้งแป๊บเดียวเห็นแล้วว่ามาเนี่ยนะคะ
คือก่อนจะมาถึงตัวเราเนี่ยก่อนหน้านี้เห็นชนมาแล้วยังคะ
เพราะถนนแต่ละเส้นที่เขาใช้คือยังไงก็มีรถนะกรุงเทพแน่นทั้งวัน
ใช่ครับแต่แต่ที่รับรายงานตอนแรกก็ไม่มีไม่มีชนนะครับ
แต่ว่าเขาหนีมาเรื่อยเขาก็หนีมาตามทางของเขามาเรื่อย

มักกะสันโบกไม่จอดเหมือนกัน มักกะสันไม่จอดครับ
ทำยังไงบ้างคะจังหวะนั้นทำโทษนะคะคือออกไปยืนขวาง
โทษนะคะมียิงยางตั้งแต่แรกหรือยังไงไหม
คือพอออกไปเนี่ยก็บัดดี้ผมก็ไปถึงใกล้ๆรถก่อน
ก็เหมือนกับสั่งด้วยด้วยคำสั่งนะครับว่าให้ ให้เขาหยุดนะครับอ่า อ่า
แต่เขาก็ไม่หยุดแล้วก็แค่นั้นแหละครับเขาก็เหมือนกับพยายาม
เพราะช่วงนั้น รถเริ่มติดแล้วทางที่เขาจะมาทางตรงมาเนี่ย
รถเขาจะนิ่งแล้วเขาก็เลยตัดสินใจชนเพื่อ เขาเรียกอะไร

เหมือนแหวกออกมาใช่ครับ แหวกออกมาจนพุ่งมาทางทางที่ผมยืนอยู่ แหวกออกมา
คือดาบกับบัดดี้ของดาบเนี่ยยืนกันคนละจุด

ใช่ไหมคะคือจะเรียกว่าคนละฝั่งถนนเลยก็ได้
ไม่ใช่คนละฝั่งถนนครับอยู่ห่างกันเหมือนกับเขาอยู่สักสิบเมตรข้างหน้าผม

เขาก็พุ่งมาพอพุ่งมาผมก็หลบอะครับเพราะว่าเขาเขามาเขามาทางที่สวนแล้ว
คือเขาตั้งใจจะชนไหมขอโทษเอาอย่างนี้เลยไม่อย่าหาว่ากล่าวหา
ผมว่าเขาคงไม่ตั้งใจจะชนแล้วครับแต่เขาต้องการจะหนีมากกว่า
ต้องการจะไปตรงไหนมีทางเข้าไปตรงไหนมีทางเข้าไป
แล้วเขาเลี้ยวผ่านหน้าดาบไปเพราะว่ามันมันเป็นถนนเหรอ
ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นพอตรงสุดทางที่ผมยืนมันก็จะเป็นทางเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแค่นั้นเองถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าโรงพยาบาลกรุงเทพ
ถ้าเลี้ยวขวาก็ออกเพชรบุรีครับผมอ่า

คือรู้สึกว่าเขาแบบตั้งใจจะเหยียบซิ่งไหมคะความเร็วอะ
พยายามจะหนีมากกว่าผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าพยายามจะหนี
พยายามจะหนีคือแปลว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจพุ่งชนก็ได้นะ

ใช่ครับเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะพุ่งชนแล้วครับแต่หาทางที่จะไปมากกว่า
คือตรงตรงที่เริ่มเหตุการณ์คุณผู้ชมมันผ่านถนนหลายเส้นนะคะ
ในการเชื่อมต่อกันถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้น
แต่คนกรุงเทพเองนะอาจจะนึกไม่ออกนะคะ

ทีนี้พอผ่านหน้าดาบไปเนี่ย คือตามข่าวเนี่ย
มักกะสันคือ พญาไทเขาไล่มาก่อนครับ

ก็พี่พี่จราจรก็บอกไปผมก็กระโดดขึ้นรถกันไป

แล้วก็จนกระทั่งเข้าไปในซอยทองหล่อก่อน

แวบแรกเนี่ยเห็นเนี่ยคือ
เขาล้นมาทางฝั่งสวนเล่นเลยเหรอ?
ใช่ครับคือเขาจะล้นมาสวนเลน
พอดีผมอยู่กับหกศูนย์ผู้ใหญ่ที่ฐาน

เขาก็ต้องแจ้งผ่านวอผ่านอะไรพอดี
พวกผมนั่งคุยอะไรกันอยู่สักพักหนึ่ง

แล้วเห็นพี่ดาบไล่ตามตวนมา
ผู้บังคับบัญชาเฮ้ย อะไรลองตามไปดูดิ
ในสัญชาตยานอาสาของพวกผมอะไรก็ต้องไปก่อน
พวกผมก็ไล่ตามไปตีคู่กับพี่ดาเขาไป
แล้วก็ มีแบดดี้แล้วก็เบดดี้อาจจะเป็นของพี่ดาบ
ไม่รู้ไม่แน่ใจนั่งกับมอไซค์อีกอาสาอะไรอีกคันหนึ่ง
ไล่กวดกันไปตามตูดกันไปเรื่อย
คือดูรู้เลยเหรอว่ามอเตอร์ไซค์สองคันนี้ไล่ตามรถบรรทุกคันนี้แน่
ใช่ครับเพราะว่ารถรถบรรทุกคันนี้มัน จะมาด้านขวา
คือมันล้นมันล้นไปกลายไป สวน เลน อ่าใช่ครับล้นล้น มาด้านขวาใช่ครับถ้าถ้าซ้ายว่าง
เขาก็จะตบเข้าซ้าย ถ้าชาซ้ายเต็ม อ่า
เขาก็จะล้นมาอีก ฝั่งหนึ่ง คือไปแบบไปเรื่อยๆ อ่า อ่า
คือตอนที่เราเห็นเนี่ยคือเราเห็นว่ารถมันข้ามฝั่งล้น
ไปทางกลายเป็นสวนเลนแล้วเรา ได้ยินเสียงแตรไหมใช่ครับ
ได้ยินเสียงตะโกนหรือได้ยินอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมคะ
ก็มองเว็บไปเนี่ยจะเห็น พี่ดาบแล้วก็บัดดี้
หรืออะไรควบไล่ตูดแล้วอะ
พอดีผมก็ฟ่ำมอไซค์ตัวเอง
แล้วก็เพื่อนที่วินอีกคนนึงไปไล่ไปตามตูด
นี่เพิ่มแล้วนะคะคือมีคันของพี่สุพรรณแล้วก็อื่นด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับฐาน อาสาฐานทองหล่อจะจะเยอะมาก ประมาณ สามร้อย กว่าชีวิตอะครับ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม แล้ว อ่า
ค่ะทีนี้จากทองหล่อไล่มาค่ะเขาก็ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คือตัดมาถนนคู่กันนะคะมันมีซอยเชื่อมกัน
พอผ่านซอยเชื่อมกันปุ๊บจ๊ะเอ
พี่เจียม จอดอยู่ตรงไหน ครับผม
จอดอยู่ประมาณประมาณประมาณเลยไฟแดงมาประมาณสองร้อยเมตรครับ
ไฟแดงก็คือจุดเชื่อมค่ะคุณผู้ชมจุดเชื่อมของซอยคือพอหลุดไฟแดงมา

พี่ห่างจากไฟแดงประมาณสองร้อยเมตร
เมตรตอนนั้นเนี่ย ประมาณสองร้อยเมตรได้
ขับอยู่หรือรถติด รถติดมากครับ
เอกมัยรถติดทั้งวัน รถติดทั้งวัน รถติดมาก
แล้วเห็นเห็นหรือได้ยินเสียงหรืออะไรทำไมถึงรู้ว่าเขามา

มองกระจกมองหลังกระจกข้างครับ

มาแล้วผมคิดว่ารถคันนี้

ปกติรถรถจะไม่มาแบบนี้ใช่ไหมครับ

ลักษณะที่ว่ามันไม่มีเลนเขาก็จะมาแล้วครับ
ผมเห็นแล้วผมก็คิดว่ามาแน่
สักพักก็เหมือนเหมือนฟ้าผ่านี่แหละครับ

คืออาการที่เราเห็นเดี๋ยวนะตอนที่พี่เห็นว่า
รถคันนี้มันแปลกมาเนี่ยห่างจากรถพี่กี่คัน
ประมาณสี่คันครับที่ผมเห็นเห็นเห็นแล้ว

ครับมองมองข้างหลังมามาแบบว่ามันมันไม่มีเลนเลยครับ

ผมก็คิดว่าชนแน่นอน
ผมว่าชนแน่นอนผมก็ทำยังไงก็ได้
ที่มันจะไม่ไปอัดข้างหน้าครับผม
พี่ห่วงไว้พี่จะไปชนท้ายคันหน้า
ผมคิดว่าผมมองผมคิดว่า
ในใจผมคิดว่าผมผมเละแน่ว่างั้นเถอะมันมาลักษณะนั้น

ทางนั้นจะมาแล้วครับ เออมันอาจจะตกใจก็ได้

ทางนั้นเราจะมา นึกนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรก่อน
เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเคยเจอจนชินตานะใช่ไหม

แล้วปั้งเข้าไปเนี่ยรถพี่อาการเป็นยังไงบ้าง

ก็มันก็ทันทีก็เหมือนหูอื้อไปพักหนึ่งอะครับ อ่า
มันเพราะกระจกมันระเบิดอะครับ

รถคันพี่นะคันพี่เจียมโดนชนเข้าตรงไหน
จากท้ายหรือข้างหรือยังไง
มุมด้านด้านด้านขวาของคนขับมุมด้านด้านท้ายนั่นแหละครับ

รถรถเอียงไปนิดหน่อยเอียงไปนิดหน่อย
เพราะว่าผมผมแตะเบรกไว้เพราะว่าผมจะไปอัดคันข้างหน้าครับผม
นี่ยังห่วงคันข้างหน้าไม่อยากชนท้าย
ไม่งั้นผมผมคิดว่าผมอัดก๊อปปี้แน่นอน

เขาก็ถูเราไปใช่ไหมถูเราไปใช่ไหม

นี่คือทุกคันจะโดนแบบนี้นะเนี่ยค่ะ ประมาณนั้นครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเขาไปได้เขาก็จะไปอืมอย่างนั้น เลยครับอย่าง นั้นเลยครับ
ถ้าไปไม่ได้เขาจะแหวกให้เป็นทางไปของเขา
คือถ้าเราดูแค่นี้นะดาบคือจะว่าจะว่าช้าก็ไม่เชิงนะ
แต่จะเร็วก็ไม่ใช่เพราะเร็วไม่ได้อยู่แล้วเพราะรถมันแน่น

แต่จะช้าก็ไม่ใช่นะเพราะพอมีพอมีช่องปุ๊บไปเลยใช่ไหมค

คือตลอดระยะเวลานั้นเนี่ยพี่สุพรรณได้ยินอะไรบ้าง

คือเหมือนกับมีการส่งต่อหรือทำอะไรบ้างตอนนั้น
มีการตะโกนกันทันไหมรถคันข้างหน้าหน้า
ก็ช่วงนั้นมันชุนละมุนมากก็ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครแต่
แต่หลักจงจะไปถึงซอยสิบอะ
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นประมาณสี่ห้านัดนะครับ

ดาบจำได้ไหม ว่าเรายิงล้อเข้าไปรอบสองด้วยหรือเปล่า
ก็น่าจะด้วยนะครับก็น่าจะด้วยเพราะว่าต้องการจะหยุดเขาครับ
เพราะว่าเห็นความเสียหายแล้วมันไม่ใช่แล้วมันเกินไปแล้ว

เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมามันมีจังหวะที่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ก่อนจะออกไปสุขุมวิทย์เนี่ยหยุดอยู่ตรงปากซอยเอกมัย
น้ำมันหมดค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือมันไม่ได้มีจังหวะคือฝ่าไปได้อย่างเดียว
คือมันมีตบตบตบแล้วก็เพื่อให้มีทาง

ถูกไหมคะ เอาเท่าที่เห็นเอา ใช่ครับ
ตำรวจประเมินว่าลักษณะเนี่ยคือ

พอมาถึงแบบเริ่มชนหลายคันที่เอกมัยแล้วอะค่ะ
ประเมินว่าก็ผมในใจผมคิดว่าต้องมีคนเจ็บแน่

ลักษณะที่เขาถอยชนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขับตามกันไป

แต่ก็โชคดีที่สรุปแล้วไม่มีคนเจ็บ

เพราะเอิญว่าทั้งสองฝั่งคือจะอยู่ใกล้กับคนที่ขับรถของทั้งสองฝั่งด้วย
ใช่ไหมอย่างพี่เจียมนั่งอยู่ฝั่งนี้พี่ก็จะโดนด้านคนขับพอดีใช่ไหมคะ

พี่จิมอยากระบายอะไรระบายมาดูอึดอัดมาเอาเอาซะหน่อย
ผมว่าคนคนขับนะมันไม่มีเลนก็จะพยายามทำให้มันเป็นเลนครับ
ชนไปคุณก็ไม่รู้คุณคิดอะไรอย่างนั้นครับ
เพราะว่า ไปได้ยังไงอย่างนั้น แหวกไปได้ไง
ไปไม่ได้ก็ต้องกระแทกไปให้ได้

อย่างพี่สุพรรณก็เหมือนกับดาบชัยวัดเนี่ยก็คือขี่ตามมา
ครับตีคู่ คือเนื่องจากเราไม่ได้มากันแค่นี้นะ
ใช่ครับคือจะตีคู่กันไปเลยช่วงนั้นมันชุลมุนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ใครเป็นตำรวจใครเป็นอาสาใครเป็นวินมอเตอร์ไซค์ประมาณนี้

ด้วยเหตุที่ว่าเขาเป็นรถใหญ่ เราก็ยับยั้งเขายาก คือมันมัน
สามารถเราทำสามารถทำเวลาได้เร็วขนาดที่แบบเหมือนกับ
ไปเตือนแบบรถแถวหน้าหน้าได้ไหมคะเพราะมันน่ากลัวมากคือ
ไม่รู้คนข้ามถนนรถเล็กถ้าสมมุติคนไม่รู้เนี่ยคือ
สามารถแหวกไปเตือนข้างหน้าได้ไหมพี่
ไปเตือนผมก็ว่าไม่น่าจะทันเพราะรถมันติด

ให้เขาหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้น

ครับอย่างรถที่อยู่กลางก็คันไหนเห็น

คือคือทุกคนพยายามหนีพยายามแหวกให้เขา

คือในคลิปที่คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะคะ

ซึ่งพี่เจียมอยู่ในหมวดของคนที่ไม่ทิ้งรถ

สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเกือบถึงปากทางเอกมัย
ถ้าถึงปากทางเอกมัยคือเส้นใหญ่คือสุขุมวิท

ยาวหมายความว่าอย่างน้อยๆเขาเข้าสุขุมวิทได้แน่
แต่จะไปขวาเพื่อเข้าเมืองหรือจะออกออกไปทางบางนานี่ไม่รู้นะครับ
แล้วอยู่ดีๆเหมือนกับรถหยุดแล้วก็อยู่ดีเห็นเห็นเขานี่แหละเปิดประตูด้านซ้ายแล้วก็กระโดดลงมา จากรถแล้วก็ วิ่งไป ครับ อืมอืม

ถึงปากทางเอกมัยที่ต่อสุขุมวิทนะคะ คือถ้าสมมติเข้าสุขุมวิทได้ที่บอกว่าไปได้ยาวเนี่ยคือเนื่องจากเส้นมันยาว
คือรถน่ะติดแน่แต่เส้นมันยาวใช่ไหม
ว่าแล้วมันไม่มีรถสวนมามัน ไปไปได้ อ่า อ่า
ทีนี้ รถจอดปุ๊บ อาการของเขาเป็นยังไงคะคือรีบลุกลี้ลุกลนลงจากรถหรืออะไรยังไงมีใครเห็นเนี่ยอย่างละเอียดบ้าง
คือตัวนี้คือรถหยุดปุ๊บเนี่ย ที่มองไปคือเห็นเขากระโดดลง ประตูด้านซ้ายแล้วไปถูกรถอีกคันหนึ่ง แล้วเขาก็โดดกระโดดลงต่อลงพื้น แล้วเขาก็วิ่งไป กระโดดแล้ว อ่า อ่า

แล้วสุดท้ายไปหยุดกันได้ที่ปากซอยนั่นแหละ
ก็อยู่ช่วงประมาณศูนย์ฮอนด้าไป ไปเอากันได้อยู่ตรงนั้นนะ อ่า
ก็คือล้นล้นเข้าสุขุมวิทย์ไปนิดนึง

ใช่ไหมคะตอนนั้นช่วยกันแล้วเราก็ได้เห็นตามข่าวนะคะก็ โดนลุมยำพอสมควร นะ อ่าฮะ ครับ
อาการที่เราเห็นเนี่ยชัดเลยไหมว่าเมาเมาอะไรก็แล้วแต่แวบแรกน่ะ ดาบ
แรกคือคือยังไม่ได้ดูแต่แต่คิดตั้งแต่ตอนที่เขาฝ่ามาแล้วแหละว่าเขาต้องไม่ไม่ปกติแล้ว
เพราะถ้าคนแค่ถูกตำรวจจราจรปรับรถแล้วเขาเขาต้องหยุดอยู่แล้วครับ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับแค่แค่พรบจราจรหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่อาการที่เขาทำความคลั่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยผมคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องเขาต้องต้องอะไรสักอย่างหนึ่งครับผม
ตอนวิ่งไล่ตามกันไปเผื่อไหมไหมคะว่าในตัวจะมีอาวุธหรือมีอะไรหรือเปล่าเผื่อไว้ไหม
อืมอันนี้ก็ ไม่ทันได้คิดนะครับ

ใช่คือในจิตสำนึกว่าตัวเองก็เป็นอาสาด้วย

พี่จะต้องระวังเผื่อไว้นะเพราะนี่อาการไม่ธรรมดา
เจมส์นั่งยังใส่หน้าถอนหายใจอยู่นะเดี๋ยวนะตกลงนี่เคลมประกันได้เรียบร้อยหมดแล้วไหมคะ

เอาแล้ววันนี้พี่โทษนะคะแล้วพี่เอารถที่ไหนขับ

เอาแล้วยังไงล่ะเท่าแก่ ว่าไง ก็
มันผมไม่ได้ขับคือ รถมันพังแล้วก็คือใจผมก็อยากจะเลิกเลยครับเพราะใจไม่ค่อยดี
เนี่ยพี่แล้วยังไง พี่จะได้ขับทำงานอีกเมื่อไหร่พี่รู้ไหมเนี่ยผมผมผม
ผมใจผมตอนนี้มันผมทุกวันผมขับรถนะผมมองเห็นรถคันสีขาวผมกลัวครับ

เมื่อกี้ผมขับมาไอ้คันขับขับมาผมก็มาอีกแล้วไอ้คันข้างหลังมาอีกแล้ว เออเออ

ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีหลายจังหวะมากเลยเนี่ยนะคะ คือดาบเองไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยถูกไหมอย่าว่า แต่อย่าว่า แต่ดาบเลย เรายังไม่ เคยเจอภาพข่าวแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้ครับ ไม่เคย เจอใหญ่ ขนาดนี้ ใช่ครับ เหมือนเหมือนอย่าง กันในหนังแอคชั่น เลยอะหนังฝรั่งเลยอะ เหมือนในหนัง อ่าเหมือนในหนังครับ ใช่คือคลิปภาพข่าวที่ออกมา
มาก แล้วทีนี้ค่ะ พอจับเขาได้ปุ๊บ ก็โดนลุมยำมานะ เต็มเต็มมานะคะ หลายดอกมากเลยเนี่ยนะคะ คือสภาพ
เขาเนี่ยไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยถูกไหม ไม่ครับไม่ไม่ได้ร้องไม่อะไรไม่บอกว่าเจ็บเออโอเอแล้วก็ไม่มีเลย สุดท้ายแล้วที่เห็นไปรุมกันอะ

สามสิบ นะครับเพราะว่าช่วยกันหมดนะครับทั้ง
แยกทองเพชรเพชรบุรีทองหล่อที่ตามเข้าไปช่วยอีก
แล้วก็ยังมีจราจรแล้วก็ตำรวจของทองหล่อตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มเข้าทองหล่อไปตามไปจนเอกมัยจนจนถึงทะลุแยกตรงนั้นนะครับ

ไปจนถึงที่เขาน้ำมันหมดตรงปากซอยเอกมัยนี่ตำรวจรวมกันได้สามสิบสี่สิบนายอะ ถึงไหม
ผมว่าถึง คร่าวๆคร่าวๆผมว่าได้พี่พี่จราจรพญาไทอีกที่ตามมาตั้งแต่แรก คร่าวๆ
อีกคนนึง ตามมาไกลสุดครับตามแต่แรก โอ้โหนี่ตามมาไกลสุด
อาสาเจอกันกี่คนคะตอนที่จับตัวได้พี่
เพราะว่าอาสาอย่างพวกผมเนี่ยมันอยู่ในคาบเสื้อวินมั่ง
ชอบพรางตัวเนอะ ไอ้อะไรนะ

คือทองหล่อกับเอกมัยมันแน่นทั้งวันอยู่แล้ว

ใช่ไหมคะนักท่องเที่ยวด้วย

ขอให้แบบได้รถมาขี่

เบื้องต้นที่ที่ทราบนะครับ

ถนน แยกก่อนแยกศูนย์วิจัยในเขตสอนอมักกะสันสิบคัน
ส่วนของทองหล่อเนี่ยประเมินตอนแรกว่า ยี่สิบสี่ คัน
แต่ด้วยสายตาผมผมว่าเกิน ครับผมว่าเกิน
ตัวเลขเนี่ยนะคะเอาเท่าที่ทางไทยรัฐเนี่ยนะคะได้รวบรวมมาไว้เนี่ยสี่สิบบวกนิดๆค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ใช้ตัวเลขสี่สิบเอ็ดก่อนรวมทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ด้วยนะคะ
แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มมาไหมและโชคดีอย่างน้อยโชคดีคือ

แต่เจ็บใจและภาวะเนี่ยหนึ่งในนั้นคือแขกรับเชิญเราพี่เจียม
เป็นกำลังใจให้นะพี่นะ นะ นะพี่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทิ้งรถเถอะนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
อย่าฝืนยังไงขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ขอบคุณที่จิตอาสาทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมย้อนชมได้นะคะ ขอบคุณมากครับ

ถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรอย่าลืมกด
Subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ Subscribe ไทยรัฐทีวี